ผมขอในแง่มุมของทาง ครูกายแก้วที่ว่า
ความเป็นมาที่มาที่ไปแล้วก็ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนกันแล้วกันนะครับ
อาจารย์จตุรงค์เคยได้ยินชื่อครูกายแก้วไหม
ถ้าถามผมจริงผมไม่ค่อยได้คุ้นเคย
แต่ก็เคยเห็นในสมาคมพระเครื่องแว๊บ
เคยเห็นในเทวาลัยตรงห้วยขวางอยู่ด้านหลังลึกๆแวบ
บๆก็แค่นั้น ก่อนจะเป็นข่าวใช่ อ่ารูปปั้นเล็กๆใช่ ใช่ไม่ได้ไม่ได้ ก่อนจะเป็นข่าวดัง ก็แต่เขาจะเป็นรูปปั้นเล็ก ใช่ไหมฮะ
เยอะแยะไปหมดทางกัมพูชาทางเขมรอะไรทางนั้นด้วยใช่ไหมฮะ
ครับคือต้องยอมรับว่าชื่อนี้นะครับ
เฉพาะชื่อนี้เนี่ยเพิ่งจะได้ยินเมื่อตอนมีข่าว
พอได้ยินข่าวปุ๊บผมก็ตกใจว่าที่ผมเรียนมาเป็นยังไง
นะครับเพราะว่าในศิลาจารึกเนี่ยไม่มีกล่าวถึง
ในศิลาจารึกเนี่ยบอกชัดเจนว่าครูของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยมีอยู่สามองค์ นะครับ
ปรากฏนามชัดเจนจริงแท้แน่นอนแล้วก็มีการตั้งรูปเคารพตั้งแต่สมัยอดีตโบราณ
นะครับแล้วก็ชื่อกายแก้วเนี่ยชื่อก็ไม่ใช่สันสกฤต นะฮะ ครับ
ถึงแม้ว่ากายเนี่ยจะเป็นคำบาลีธนกิจก็จริงแต่ว่าแก้วในภาษาไทย นะครับ
ผิดกับชื่อที่ปรากฏในจารึกอย่างเช่น
ชยมังคลารัฐะชยกิรติชยมหาประธาน
อันนี้จะปรากฏชื่อชัดเจนเพราะว่าถ้าเป็นบุคคลสำคัญ
กษัตริย์เหมือนเหมือนกับสมณศักดิ์ นะครับก็จะต้องมีชื่อ ที่สะท้อนความเชื่อมโยงกับกษัตริย์ด้วย
ของพระองค์อยู่ด้วย นะครับผมก็ยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะมายังไงมีการกล่าวอ้างกันถึงขนาดนั้น

หมายถึงวันที่เป็นข่าวนะ ทุกผู้ชมคงจำได้นะครับเมื่อวันพุธ ครับ

นะครับวันนั้นเนี่ยมีรถที่บรรทุกรูปปั้นนะฮะซึ่งตอนหลังก็มาทราบว่าคือครูกายแก้ว
คนปั้นเขาบอกนะชื่อครูกายแก้วเนี่ยไปติดสะพานลอย แถวตรงข้ามศาลอาญารัชดา
เจ้าของโรงแรมเขาก็ต้องการปรับฮวงจุ้ยเขาก็เลยเนี่ย จ้างช่างปั้นแล้วก็หล่อขึ้นมา
ไม่รู้ว่าคุยกันแบบไหนอย่างไรเป็นครูกายแก้วตรงนี้ ก็ขัดสมาธิมีปีก มีเล็บสีแดงมีเขี้ยวตรงนี้นะฮะ
แล้วคนที่เขาปั้นเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลที่ที่อาจารย์อุเทนบอกเนี่ยว่าไปเกี่ยวข้องกับพระเจ้าชัยมรวันที่เจ็ดเนี่ย
คนที่เขาปั้นเนี่ยเขาบอกว่าสืบเนื่องมาจากครูกายแก้วเนี่ยเป็นบรมครูผู้มีวิชาแก่กล้า
ตั้งแต่ หนึ่งพัน ปีก่อนในกัมพูชา ในยุคสมัยเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดกษัตริย์ของกัมพูชา
แล้วมีช่วงหนึ่งมีพระทุดงองค์หนึ่งเนี่ยของไทยเนี่ยไปเรียนรู้เรียนวิชาอาคมครูกายแก้วทางฝั่งกัมพูชา
แล้วกลับมาไทย ก็นำองค์จำลองเนี่ย ครูกายแก้วเนี่ยมามอบให้กับลูกศิษย์ แล้วส่งต่อกันมา
จนมาถึงมือของอาจารย์สุชาติรัตนสุขผู้เชี่ยวชาญด้านการตั้งศาลแล้วก็เทพพรหมต่างๆซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้ว จากนั้นก็ก็มีลูกๆแล้วก็ลูกศิษย์เนี่ยก็สืบต่อกันเรื่อยมาจนกระทั่งเจ้าของโรงแรมเนี่ยเขาก็อยากปรับฮวงจุ้ย
ให้กิจการทำมาค้าขึ้นเขาก็เลยปั้นครูกายแก้วเนี่ยไปตั้งตรงนั้น
ถ้าจากข้อมูลแบบนี้เนี่ย อาจารย์จตุรงค์คิดว่าครูกายแก้ว มีจริงหรือไม่มีจริง
หรือยังไงอะเขาเขาเขาขึ้นมาแบบไหนอะไรยังไงถึงเป็นครูกายแก้วอะ

แล้วถามว่าถ้าหมดหมดยุคสงครามไปแล้วเนี่ย
นครวัดนครธมก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันก็
แจมันคงจะไม่มีเวลาไปนั่งสมาธิกันได้หรอกฮะ ไปปักกฎอยู่ในนครนครธมผมไม่เชื่อนะถ้าถามผมผมไม่ซื้อประเด็นนี้นะฮะแล้ว ถ้าถามผมเนี่ย เวลาตอนที่จ้างผลิตเนี่ย จ้างหล่อเนี่ย ครับ อ่า ครับ

เพราะว่าเพราะว่าถ้าคุณไปดูครูกายแก้วทั้งที่เทวาลัย
ผมว่าไม่เคยไม่เคยเห็นหรืออาจจะเห็นแต่ผมไม่รู้จัก

คือไม่ได้มีปีกเล็บไม่ได้ยาว

ไม่ไม่ไม่ก็ดูดูเหมือนรูปคนแก่ปกติ
แล้วปีกก็ไม่ได้ชัดขนาดนี้ขนาดนี้

ก็มีรูปเล็กแล้วก็ปีก

ผมรู้สึกว่าเหมือนไปเอางานเขามา

แล้วพอดูแล้วถูกใจอาจจะเอาแบบนี้ก็
ก็สั่งมาหรือเปล่า อันนี้ผมก็ให้ข้อสังเกตนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติด
รับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ